นี้เรามาพูดถึงเรื่องของพี่ตูนและคณะ
โครงการเก้าคนละเก้ากันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา
คือคนในคณะของเก้าคนละเก้าเองหลังน้ำตาเลยล่ะ

คนที่เป็นคนคอยให้กำลังใจประชาชนทั่วไปก็หลั่งน้ำตาเหมือนกันนะครับ
และทีมงานเก้าคนละเก้าประมวลภาพจากเมื่อวานนี้
ที่ประสบความสำเร็จในโครงการนี้
จนเป็นการมอบความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ไปดูบรรยากาศก่อนที่พี่ตูนนั้นจะเข้าถึงเส้นชัย
จนกระทั่งก้าวสู่เส้นชัยและการต้อนรับจากประชาชนครับ
กิโลตอนนี้เหลือสองร้อยเมตรพี่เบล

ดูดูหลังให้พี่ด้วยว่าพี่ตุ้มมาถึงไหนใกล้ยัง ถ้าใกล้แล้วบอกถ้าใกล้แล้วบอก

มันมันเต็มตื้นนะฮะ

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์นะ
ผมเชื่อว่าใครที่เห็นภาพนี้แล้ว

ถึงความสำเร็จนะครับของโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
เพราะว่านี่คือความประทับใจ
เมื่อคุณตูนนายอธิวราคงมาลัย
พร้อมคณะเก้าคนละเก้าวิ่งเข้าสู่เส้นชัย
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน
จดจำไว้เลยช่วงเวลานี้และเวลานะฮะ
ที่จะเป็นเวลาแห่งประวัติศาสตร์นะครับ
หลังจากที่ทุกคนได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ
วิ่งจากใต้สุดที่อำเภอเบตง

จนถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ใช้ระยะเวลารวม ห้าสิบห้า วัน
สำเร็จเสร็จสิ้นตามเป้าหมาย
รวมระยะทางทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร กับอีก สี่สิบ เมตร
ตลอดระยะเวลาการวิ่งนะคะจนถึงช่วงสุดท้ายเนี่ย
ตูนวิ่งล่อใต้สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่ง
แล้วก็ไปที่ซุ้มประตูป้ายเหนือสุดแดนสยาม
ซึ่งจะเป็นภาพนะคะด้านหลังจะเป็นป้าย
ใครที่ไปเที่ยวแม่สายเชียงรายจะต้องไปถ่ายจุดนั้นแหละ

และ พอคุณตูนไปถึงก็ถ่ายรูป กับทีม งานเป็นที่ ระลึกพี่ ตูนเป็น ตัวแทนของทุกท่าน ในการ มอบ สิ่งนี้
หลังจากนั้นเขาก็มีเวทีตรงจุดนั้นด้วยนะคะ
คุณตูนก็ขึ้นแล้วก็รับมอบทุกอย่าง
มีการแสดงความยินดีทุกอย่างและมีการพูดบนเวทีด้วย
กล่าวถึงความรู้สึกของคุณตูนในการวิ่งในโครงการนี้
คุณตูนบอกว่า ตอนวิ่งช่วงระยะ เจ็ดร้อย เมตรแรกที่บริเวณหัวหิน

และตัวเองได้รับบาดเจ็บบริเวณขา
เป็นวันเดียวที่ต้องหยุดวิ่งกลางคัน
เป็นวันเดียวที่รู้สึกว่าจะไปถึง สองพัน กิโล

เพราะว่าพี่ตูนซุดลงข้างริมถนนเลย
แล้วก็ต้องนำตัวเข้าไปบำบัดโดยด่วนเลย

ทีนี้คุณตูนก็บอกว่าตอนนั้นท้อเหมือนกัน

แต่สุดท้ายพอได้ทีมแพทย์ทีมกายภาพ
ซึ่งคุณตูนยกย่องว่าเป็นทีมที่สุดยอด

จากนั้นไม่บาดเจ็บอีกเลยค่ะ
หรือคุณตูนบอกหรืออาจจะมีบางอย่าง
ที่เรามองไม่เห็นเป็นแรงส่งมาให้
ทำจนสำเร็จในวันนี้
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณตูนเปิดใจ

หลายคนรอคอยรอคอยว่าอ้าวพอถึงจุดหมายเส้นชัยแล้ว
หลังจากนี้จะมีข่าวดีอีกไหมนอกจากข่าวดีเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านแล้วเนี่ย

ที่วิ่งมาร่วมกันตลอด ห้าสิบห้า วัน

การขอแต่งงานไง
ฟังเสียงพี่ตูนนะครับ ที่วิ่งเข้ามามันมัน มันเหมือนความฝันนะครับ มัน จนวันนี้ก็ยังยัง มันเหมือนความฝันมันไม่น่าเป็นจริงได้ แล้วมันก็เป็น
ยังรู้สึกพูดไม่ออกเพราะว่ามันมันรู้สึกเป็นความฝันอยู่ครับ

แต่ว่าในส่วนของการให้ การให้
ที่เห็นเด็กๆเยาวชนถือกระปุกออมสินออกมาจากบ้าน
แล้วก็ยกทั้งกระปุกมาให้เราเราไม่ได้คิดตรงนี้มาก่อน
เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่เราได้เจอ
แล้วก็ได้รู้สึกว่า เหมือนได้ไปปลูกเมล็ดพันธุ์
การให้ ดีๆกับ กับน้องเขาในในตอนเด็กๆลองคิด การให้

เด็กน้อยคนหนึ่ง หยอดกระปุกมาทั้งปี

อยากได้ของเล่นอยากได้ฟุตบอลอยากได้สตั๊ดใหม่

เขายกมาให้พี่ตูนเอาไปช่วยคนป่วย
หลังจากนี้พี่ตูนจะทำอะไรครับ มีคนถามมาครับ

เอาละเว้ยเอาละเว้ยกล้องดีๆนะ

โอกาสไม่มากนะ เดี๋ยวพี่เดินกลับเข้าไปนะตูน

ยังไงยังไง หลัง จากนี้จะเป็นยังไงครับ ก็

สำหรับตัวตัวผมเองก็คงกลับไปทำเพลงอัลบั้มใหม่ที่
ก็คิดว่าจะ กลับไปทำอัลบั้มอย่างเต็มที่แล้วก็
แต่ว่าในเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยถ้ายังมีแรง
และมีพี่ๆทุกคนคอยสนับสนุน อยู่
พี่พี่หันมาเฮ้ยมึงจะเอาอีกเหรอ

มึงเคยถามกูยังก่อนมึงเอาอีกแล้วเหรอ หา

ก็อยากจะทำ ถ้ามีแรงก็อยากจะทำตรงนี้
ถ้ามันจะทำแล้วเกิดประโยชน์ ครับ
ก็น้อยกับ ครับ ส่วนรวมกับโรงพยาบาลอื่นบ้าง ครับ ครับ แหมวัดวินาทีที่คุณตูนยังไม่ยอม
และถ้าคุณผู้ชมยังสนับสนุนก็จะมาร่วมทำกิจกรรมกันใหม่
เพื่อหาเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลอื่นด้วยนะครับ
และคุณผู้ชมส่งไลน์ส่งเฟสมาบอกว่า
อยากให้คุณตูนขอคุณก้อยแต่งงานเร็วจัง
ก็คือเป็นนักร้องสมัยที่คุณตูนประกวดฮอตเวฟ

ซึ่งเป็นเพลงที่พี่บอยโกศิยพงศ์แต่งให้กับพี่ตูน

เมื่อกี้นะฮะที่เป็นช่วงจังหวะของเพลงเนี่ยนะครับ
มาร่วมเซอร์ไพรส์พี่ตูนพร้อมกับร้องเพลงแสงสุดท้าย

ก็เป็น บรรยากาศ ทั้งหมดนะคะ หลังจากที่พี่ตูนถึงจุดสุดท้ายแล้วตื่นก่อนนอนที
จุดเส้นชัยที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้
คือบรรยากาศบนเวทีสุดยอดที่สุดแล้ว
ทุกคนส่งกำลังใจไปครั้งสุดท้ายแล้ว
สุดประทับใจจริงแล้วก็เมื่อวานเนี่ยพอ
เมื่อวานี้โอ้โหคนที่ดูทั้งเฟสดูไลฟ์เนี่ย
ร้องไห้ผมว่าร้องไห้
แล้วคนที่อยู่ที่นั่นโอ้โหร้องไห้ด้วยความประทับใจ
น้ำตาของพี่ตูนนี่ก็คลอตลอดเหมือนกันนะ

มอบให้กับคุณตูนในฐานะคนไทยคนแรกที่วิ่งจากใต้สุดเบตงยะลาจนถึงเหนือสุดก็คือแม่สายของเชียงรายเนี่ยนะคะ
เพราะมีการบันทึกสถิติการวิ่งตามมาตรฐานสากล
นี่เป็นสิ่งที่คุณตูนโพสต์ออกมานะคะ
ซึ่งมีอีกหนึ่งโพสต์ที่คุณตูนประทับใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอจากแฮรี่เคน

ร่วมแสดงความยินดีกับคุณตูนที่สามารถพิชิตภารกิจ เก้า คนละ เก้า ช่วย สิบเอ็ด โรงพยาบาลได้สำเร็จ
ทำให้คุณตูนระบุใต้ไอจีของตัวเองสั้นเลยคำเดียว

คือประทับใจมากเป็นทีมซึ่งอยู่ไกลแต่เขาก็รับรู้ถึงภารกิจของคุณตูน

นักกีฬาดังระดับโลกเขาก็ส่งใจให้กำลังใจคุณตูนมาหลายคนนะครับ
หลังจากคลิปวิดีโอนี้นะคะเผยแพร่ในโลกออนไลน์ก็ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความยินดีด้านใต้เนี่ย

เมื่อวานช่วงเย็นช่วงค่ำได้ทราบข่าวของคุณตูนที่วิ่งเข้าถึงเส้นชัย
ฝากแสดงความยินดีไปถึงคุณตูน

ฮะ พี่ตูนถึงเส้นชัยแล้วครับนายก ถึงแล้วนะ เออฝาก
จากแสดงความยินดี นัก

ท่านก็ให้กำลังใจคุณตูนมาโดยตลอดนะ

ขณะที่คุณตูนเข้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล

แม้กระทั่งในรายการศาสตร์แห่งพระราชา

สร้างความสุขให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศ

ในการทำให้เกิดความรักความสามัคคี
แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือกัน

ก็เปิดเผยถึงโครงการเก้าคนละเก้าด้วย

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

สนับสนุนกิจกรรมเก้าคนละเก้าอย่างเต็มที่

ไปดูแลอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
กองทัพบกจะจัดอากาศยานเครื่องบินลำเลียง

ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเวลา สิบหกนาฬิกา
และจัดรถนำขบวนรับส่งอย่างเหมาะสมต่อไป

ก็คืออยากจะออกกำลังกาย

คนไทยจะคิดถึงโครงการนี้

เออเราต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกัน ใช่ใช่
เออเราต้องไปออกกำลังกาย

ตูนย้ำเสมออยากให้ทุกคนออกกำลังกาย
แต่ทีนี้ไปส่งผลกับอีกคนกลุ่มหนึ่ง

เลขที่เกี่ยวข้องกับพี่ตูนแล้วก็โครงการ

เช่นระยะการวิ่ง

พันสองร้อยสิบห้าจุดสี่ศูนย์ มีจุดสี่ศูนย์ด้วย นะครับ

อันนี้ ห้าสิบห้า ของโครงการนะคะ ห้าสิบห้า วัน

สำหรับยอดเงินบริจาคหลังจากที่จบไปแล้ว ห้าสิบห้า วัน
โครงการเก้าคนละเก้าบนเวที

บนเวที หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทจุดโดยประมาณ
แต่ว่ายอดบริจาคยังคงวิ่งอยู่เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าเพจเก้าคนละเก้าแล้วก็โครงการนี้นะครับ
ที่บริจาคเข้าไปมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ย
ยังวิ่งเพราะว่ายังไม่มีการนำยอดบางยอดไปรวม
การประมูลสิ่งของต่างในเพจก็ยังไม่เสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นไปแล้วก็รอเรื่องของการสรุปยอด
และยังเปิดให้ประชาชนสามารถที่จะร่วมการบริจาคไปได้ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
มีเวลาอีกห้าเดือนเอออีกหลายเดือนนะครับ
ดังนั้นยอดบริจาคพุ่งขึ้นแล้วนะฮะ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสี่ จุด เห็นไหมขณะที่เราอ่านก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ

ดังนั้นขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณคนไทยทุกท่านนะครับ
ในการที่ได้ร่วมบริจาคเข้าไปนะครับ